เจ้าที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
กำลังจัดเตรียมอุปกรณ์เพื่อประกอบพิธีบวงสวงตัดต้นจันหอม

มาจากอุทยานแห่งชาติกุยบุรีค่ะ
นอกจากวันนี้จะเป็นวันลอยกระทงแล้วนะครับยังถือว่าเป็นเลิกที่ดีที่จะประกอบพิธีบวงสวงตัดต้นจันหอม
เพื่อใช้ในงานพระราชพิธีพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยจะเริ่มต้นขึ้นในเวลา สิบสี่นาฬิกาเก้านาทีไปจนถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบเก้านาทีครับ
บรรยากาศตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรี
กำลังจัดเตรียมอาหารสำหรับต้อนรับเจ้าหน้าที่จากสำนักพระราชวังผู้บริหารกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ที่จะมาร่วมในการประกอบพิธีตัดต้นจันหอมโดยคาดว่าจะมีประชาชนข้าราชการและสื่อมวลชนจากสำนักต่างๆมารอทำข่าวการประกอบพิธีบวงสรวงตัดต้นจันหอม
ที่จะเริ่มทยอยเข้าพื้นที่ในเวลาเก้านาฬิกาไม่ต่ำกว่าสองร้อยคน
แต่เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยทางด้านการจราจร ทางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรี ได้จัดเตรียมพื้นที่จอดรถให้กับข้าราชการจากหน่วยงานต่างๆ ที่มาร่วมงาน
บริเวณสนามฟุตบอลและบริเวณลานด้านหลังที่ทำการอุทยานซึ่งจะสามารถรองรับรถได้ประมาณห้าสิบคัน
ส่วนประชาชนที่จะมาร่วมงานเจ้าหน้าที่ได้ระบุว่าได้จัดเตรียมพื้นที่จอดรถไว้บริเวณใกล้กับลานประกอบพิธีซึ่งจะสามารถรองรับได้อีกประมาณห้าสิบคัน
สำหรับพิธีการบวงสรวงตัดต้นจันหอมบริเวณลานประกอบพิธีภายในอุทยานแห่งชาติกุยบุรีจะเริ่มต้นขึ้นในเวลา สิบสี่นาฬิกาเก้านาที
โดยคาดว่ารองเลขาธิการสำนักพระราชวังจะเป็นผู้หลังน้ำเทพมนต์เจิมบริเวณต้นจันหอมเป็นปฐมฤกษ์
จากนั้นโหนหลวงจะหลั่งน้ำเทพมนต์เจิมขวานที่จะใช้ตัดต้นจันหอม พร้อมกับจุดธูปเทียนบนโต๊ะเครื่อง บวงสรวงและปักธูปบริวารที่เครื่องสังเวยทั้งหมด
จากนั้นหัวหน้าพรามก็จะประพรมน้ำเทพมนต์ที่บริเวณต้นจันหอมแล้วใช้ขวานฟันที่บริเวณต้นจันหอมเป็นปฐมฤกษ์
พร้อมกับโปรยดอกไม้บริเวณรอบต้นจันหอมก่อนที่โหรหลวงจะลั่นคล้อง และเครื่อง ประโคมสังแตรภูผามาลาและบรรเทาะอีกครั้งก็จะเป็นการเสร็จพิธีในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบเก้านาที
ครับ จากการตรวจสอบสภาพอากาศในพื้นที่อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในวันนี้นะครับพบว่าอากาศค่อนข้างแจ่มใสนะครับสลับกับมีเมฆเป็นบางส่วนโดยจะมีโอกาสฝนตกนั้นค่อนข้างน้อยนะครับโดยที่